สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยคุณผู้ชมฮะณตอนนี้สิ่งที่เรายังต้องติดตามกันต่อคือ
อาการอาการของน้องที่บาดเจ็บทั้งหมดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ
มีข่าวดีมาครับ น้องสุมาอี้ฮะน้องวัยสามขวบเนี่ยอาการดีขึ้นนะ
นี่พูดกับแม่ได้แล้วด้วย บอกว่าอยากกินขนมนะ นักข่าวรายงานมาจากที่หอผู้ป่วยหนักโรงพยาบาลหนองบัวลำพู ครับโอ้ดี
มอบใส่ซองมาให้ นอกจากนี้แม่ของน้องสุมาอี้เด็กวัยสามขวบที่บาดเจ็บ
ก็บอกให้ฟังว่าเมื่อคืนวันที่เก้าตุลาคมเนี่ย คุณแม่ไปหาลูกครับ อืม
เห็นว่าคุณหมอเนี่ยถอดท่อถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วนะ
แต่ลูกยังเสียงแหบหน่อยยังดูมีเสลดเยอะอยู่
แล้วพอเจอน้องพอเจอน้องสุมาอี้เนี่ย
น้องพูดว่าแม่อีหล่าอยากกินขนม
พาอีหลาไปซื้อขนมแน่ก็คืออยากกินขนมนี่แหละฮะ
แม่นี่ดีใจมากเลยที่สามารถจะคุยกับลูกได้
บอกลูกสุมาอี้ด้วยถ้าหายดีแล้วนะไม่ต้องห่วง

เขาพูดว่า หนูอยากซื้อนมเขาบอกแม่อย่างนี้แล้วทีนี้ แม่
ก็เลยบอกบอกลูกว่าอีหลานอนพัก
เด้อนอนตื่นแล้วอีแม่สิพาไปซื้อ

กับแม่แม่แม่ดีใจมากเลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าได้ยินเสียงลูกลูกพูดประโยคแรกค่ะ
แม่บอกว่าวินาทีนั้นแม่ดีใจมากเลย
ที่ลูกสามารถพูดได้ก็รีบตะโกนบอกหมอเลยนะ
ว่าแบบเหมือนกับหมอน้องพูดได้แล้ว
หมอยังบอกเลยว่าถ่ายวีดีโอไว้เลย
ปลื้มใจมากค่ะแล้วก็จับมือน้องตลอด
คือพอบอกน้องซูมาอี้นะว่าให้ชูสองนิ้ว

แม่ก็เลยยิ่งมีกำลังใจแล้วแม่ก็บอกลูก
เดี๋ยวนอนพักให้หายนะเดี๋ยวจะพาไปซื้อขนม
แล้วก็บอกด้วยบอกขอบคุณคุณหมอคุณหมอ
ท่านเก่งมากเลยให้อาหารทางสายยางกับน้องก็คือดูแลน้องอย่างดี ครับ มีน้องอีกคนหนึ่งอายุสามขวบเนี่ยคุณแม่ก็อัปเดตอาการให้ฟังว่าอาการทั่วไปเนี่ยดีขึ้นนะลูกเขาเนี่ยตอนนี้ลูกรู้สึกตัวแล้ว
พอลูกเธอได้ยินเสียงเธอเนี่ย

และตอนนี้แพทย์ยังดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนเป็นผู้หญิงที่รักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลหนองบุรมภูทางญาติเนี่ยบอกว่า

แพทย์จะถอดเครื่องช่วยหายใจซึ่งถือเป็นข่าวดีครับ

ครอบครัวของคนเจ็บทั้งสามรายเนี่ยยกมือไหว้ขอบคุณ
นี่ฮะ น้ำใจที่ส่งไปถึง
แล้วก็ที่มีคนโทรไปสอบถามอาการให้กำลังใจกัน
บางคนถึงขนาดนั่งเครื่องบินมาเยี่ยมถึงโรงพยาบาลหนองบุรมภูเลยครับ
แล้วก็มอบของเยี่ยมมอบเงินช่วยเหลือให้
ทั้งสามครอบครัวก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะทดแทนได้
แต่จะขอจดจำสิ่งดีอันนี้ตลอดไปครับ